มีเรื่องมาเตือนกันนะฮะน้องน้องหนูก็ต้องแหม
เดี๋ยวไปดูนะครับบ้านหลังหนึ่งที่กรสินนะฮะคือตามบ้านที่ต่างจังหวัด
เขาจะมีถังน้ำเอาไว้ใส่น้ำกันเอาไว้รองน้ำ
มีหนูน้อยคนหนึ่งอายุสามขวบครับวิ่งเล่นอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวท่านดูนะฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เด็กก็วิ่งเล่นไปเล่นมาปรากฏว่าปีนที่ถัง
ปีนไปที่ถังดูนะฮะน้องเสื้อสีชมพูเนี่ยค่ะ
แล้วก็หน้าทิ่มหัวทิ้มลงไปอะ
แล้วเด็กตัวเล็กคือไม่มีแรงจะดันตัวเองขึ้นมาหรอก เห็นไหม
เห็นพอดี รีบวิ่งมาดึงขึ้นไปเพราะว่าเท้าโผล่ขึ้นมา
อืมแม่ก็มองไปมองมาเอ้าลูกตกไปในถัง
ยังดีแม่อยู่ใกล้ใกล้นะ โอ้โหเห็นไหม
แล้วโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะ ที่น้ำในถังมันน้อยมาก ค่ะ อืม
ถ้าปกติถ้าน้ำเต็มถังเนี่ยโอ้โห หายจงหายใจเข้าไปเนี่ยนะ
โอ้โหไม่รู้ว่าจะสำลักน้ำหรือว่าน้ำเข้าปอดอะไรยังไงไปบ้างนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับ
หนูน้อยวัยสามขวบคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงนะฮะ
เสื้อสีชมพูคนนี้วิ่งเล่นกับสุนัขแถวบ้านนะ
แล้วก็ปีนขึ้นไปที่ถังน้ำซึ่งมันก็มีน้ำอยู่ข้างในอะแหละ
แต่ว่าโชคดีที่มันเหลือน้อยแล้วก็พลัดตกลงไปหัวทิ้มไปในถังนะฮะ
โผล่ขึ้นมาที่ขาก็ถ้าจะนับเป็นวินาทีก็ประมาณสักเกือบเกือบ
สักยี่สิบสามสิบวิ แม่เห็นพอดี วิ่งมานะแล้วก็ดึงขึ้นมาได้ทัน
ได้ยินเสียงลูกร้องด้วยแหละนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่อำเภอสหัสสขันจังหวัดกรสิน
หลังนี้ฮะคุณแม่เขาก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ด้วย
นี่ถังใบนี้ เห็นไหมใบเบอร์เรอเลยเข้าไว้รองน้ำกันนะครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ยวันนี้ก็เล่นอยู่กับพี่ชายตามปกตินะครับ
หลังเกิดเหตุญาติญาติก็ทำพิธี บายสี ผูกขวัญแขนหลานให้กับหลานแล้วนะ
ตามความเชื่อของชาวอีสานนะฮะบายสีสู่ขวัญกันเรียบร้อยนะครับ
นี่วันนี้ก็ยังเล่นเล่นกับเพื่อนกับพี่ชายอยู่นะครับ
คุณแม่อายุยี่สิบสามนะครับแม่บอกว่าวันเกิดเหตุ
ลูกสองคนก็เดินไปเล่นกับย่าที่ข้างบ้านหลังจากนั้นลูกสาวคนเล็กวัยสามขวบ
ก็เดินมาจากบ้านย่ากลับมาที่หน้าบ้านตัวเองก็อยู่ห่างกันแค่ห้าสิบเมตร
ลูกสาวก็จะมาเล่นกับลูกสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้
จังหวะนั้นแม่ก็หันไปคุยกับย่าพอดีก็เลยไม่ทันมองลูก
หันมาดูลูกอีกทีนึงอ้าวลูกไปไหนไม่เห็นลูกที่หน้าบ้าน
สังเกตไปที่ถังน้ำหน้าบ้านเห็นรองเท้าของลูก ชี้ฟ้าอยู่
ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปช่วยดึงลูกขึ้นมาจากถังน้ำได้ทัน
โชคดีที่ในน้ำในถังน้ำเนี่ยมีน้ำไม่มากนักก็เลยทำให้เด็กไม่จมน้ำนะฮะ
ใช่หัวยังแบบยังไม่ได้จุ่มน้ำลงไปอะ สำลักอีกอะไรอีกนะคะ โอ้ถ้าน้ำเต็มเต็มก็ เพิ่นก็มาเล่นหมาน้อย แต่ซ่อมมองเพิ่นอยู่ จ้ะแต่ที่นี่หันไปคุยน้ำยาข้าวเดียวหันกลับมาเห็นได้ขาสี่กันป้าก็เลยเฝ้าแลนมา ครับ ครับ ตอนเขาตกใจ
หลายบ่ ตกใจ

ตอนนี้ก็ผูกแขนกันแล้วเรียกขวัญให้หนูน้อยคนนี้

เห็นไหมสายสินเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม
นี่นะคุณแม่ก็ฝากบอกว่าขอให้เป็นอุทาหรณ์กับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนด้วยนะครับว่า
ลูกหลานเล็กเนี่ยอันตรายรอบตัวจริงนะ
อย่าปล่อยให้คลาดสายตาเลยนะฮะเพราะว่าแป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหม

จริงแค่เสี้ยววินาทีนะ

ค่ะแล้วหนูน้อยคนนี้คือไวนะปีนปุ๊บปั๊บลงไปในถังเลย
อย่างน้อยก็ต้องหาผงหาฝาปิดกันให้มิดชิด